โดยเฉพาะทางภาคเหนือของประเทศ ซึ่งเหล็กน้ำพีได้ชื่อว่า
เป็นเหล็กที่มีคุณภาพดีมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างจากแร่เหล็กแหล่งอื่น
คือมีความแข็งแกร่งและเหนียวเป็นพิเศษ อีกทั้งไม่เป็นสนิม
คนสมัยก่อนจึงนิยมนำมาตีเป็นดาบ เมื่อเผาแล้วจะเกิดปฏิกิริยา
ที่ทำให้บริเวณพื้นผิวของเหล็กมีลักษณะเหมือนถูกเคลือบผิวไว้